คือจากภาพในกล้องวงจรปิดของตรงจุดที่มา ชาร์จตัวเด็กคนก่อเหตุ
อาจจะดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรมากมายหรือว่าเขาก็ยอมแต่โดยดี
เนี่ยแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมรอติดตามไปนะครับเพราะว่า ก่อนที่ตำรวจชุดนี้จะเข้ามาถึงตัวเนี่ย

มันมีเรื่องราวเขาบอกเกือบครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
เด็กคนก่อเหตุเนี่ยโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งเอง

แล้วระหว่างที่เนี่ยคลี่คลายสถานการณ์ทางสายอยู่เนี่ยกับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย ก็ประสานตำรวจ
แล้วสามนายเนี่ยตำรวจสองนายเนี่ยก็มาถึง
ใช่ค่ะซึ่งถ้าดูจากกล้องวงจรปิดจะจะเห็นเลยว่าสามนาย
จริงมีสามนายนะคะเขาทำหน้าที่กัน

มากไม่ใช่ว่าแบบเดินสุ่มตรวจมาแล้วก็เข้ามาควบคุมตัวไม่ใช่เลยนะคะ
เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนคนหนึ่งเกลี้ยกล่อมคนหนึ่งจับกลุ่ม
เพื่อให้เด็กยอมวางอาวุธได้สำเร็จ

ร้อยตำรวจเอกทันอมรหนูนาฏนะคะรองสารวัตรปราบปรามสนปทุมวันก็เป็นตำรวจในท้องที่
เป็นคนที่เข้าไปกล่อมเด็กคนนี้เขาเล่าบอกว่า พอขึ้นไปที่ชั้นสามของห้างค่ะ
ก็เห็นเด็กคนนี้ยืนหันหลังอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือคุยอยู่
ซึ่งปลายสายก็คือหนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกต้องฮะ
หลังจากนั้นก็มีสายตรวจอีกสองนายจากสนสำราญราชนะคะก็คือสิบตำรวจโทกรศรีพรม
เป็นผู้บังคับหมู่ปราบปรามสนสำราญราชช่วยราชการนะคะสนปทุมวัน
เป็นคนที่เข้าไปชาร์จแล้วก็จับตัวให้เด็กคนนี้ นอนหมอบลงกับพื้น
อีกคนคือสิบตำรวจโทนันทนัทสุธรรม
เป็นผบหมู่ปรับปรามสนสำราญราชช่วยราชการสนปทุมวัน
เช่นเดียวกันนะคะเป็นคู่บัดดี้กันมาด้วยกันคอยคอเวอร์
ก็ขึ้นบันไดเลื่อนตามมาแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือกัน
ครับ คลิปจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นตำรวจสามนายชัดเจนมาก
วินาทีที่สามสิบนะคะที่ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
ตรงร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นสามแล้วก็สั่งให้เด็กคนนี้ที่เป็นคนเกาะเหตุ
เดินถอยหลังสามก้าว แล้วตำรวจก็เริ่มพูดจาเกลี้ยกล่อม
เด็กคนก่อเหตุมีการหันมามองตำรวจบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ
คุณผู้ชมลองดูวินาทีนี้หน่อย

เนี่ยคือก็มีหันไปมองเป็นระยะคือมีการพูดคุยกันอยู่ณตอนนั้น
วินาทีที่สี่สิบสี่ตำรวจสั่งให้เด็กถอยหลังไปอีกสามก้าว
แล้วก็ให้คุกเข่าก้มหน้าเอามือประสานไทยทอยรอให้มอบตัว

หลังจากนั้นตำรวจสองนายนัดแนะพูดคุยยุทธวิธีกันว่าจะเข้าจับกลุ่มยังไง
แล้วห้าโมงสามนาทีก็เลยตัดสินใจ

ว่าเขาจะเอายังไงแล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจทุบกระจกเลยค่ะ
โมงสามนาทีตำรวจสองนายตัดสินใจทุบกระจกเข้าไป
แล้วก็ควบคุมตัวเด็กคนนี้เอาไว้ได้นะคะ
ตำรวจโทกรเป็นคนจับ

ร้อยตำรวจเอกทันอมรเข้าไปกล่อม
วินาทีในการเกลี้ยกล่อมพูดคุย
แล้วก็จับกลุ่มตัวเด็กคนก่อเหตุคนนี้
ร้อยตำรวจเอกทันอมรบอกว่ารับราชการมา สามสิบ ปี
นี่น่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาเลย
เพราะเป็นพื้นที่ที่มีคนพลุกพลาดด้วย
แม้จะมีการเตรียมการรับมือเอาไว้ตลอดแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจจะต้องทำยังไงจะเข้าชาร์จแบบไหนยังไงบ้าง ครับ
แต่เอาจริงตอนซ้อมกับตอนของจริง
มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวถูกไหมคะ
ก็ใช้ยุทธวิธีที่ฝึกมาเป็นหนึ่งปีสองปี
ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน
ซึ่งพอรู้ว่ามีเหตุที่สยามภารกรแล้วคนเกาะเหตุเป็นแค่เด็กอายุสิบสี่ปีเนี่ย

เพราะถ้ามีเหตุรุนแรงแล้วต้องใช้ยุทธวิธี
มันต้องใช้ยุทธวิธีแบบเด็ดขาดไงคะ

พอเจอเหตุปุ๊บมันก็เลยวางแผนการทำงานได้ว่า
ใครไปตรงไหนทำอะไรแบบไหนกันบ้างก็แบ่งหน้าที่กัน
กดดันไหมกดดันพอสมควรเลยนะคะ

คือเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปคนที่เคยไปสยามภารกรจะรู้อะค่ะ

แล้วตำรวจเองก็ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุอยู่ตรงไหน
ถูกไหมคือขึ้นไปขึ้นบันไดเลื่อนไป

ก็กดดันไม่รู้จะโดนยิงโต้ตอบตอนไหนยังไง
แต่ณตอนนั้นสิ่งที่คิดคือต้องหยุดคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด

ความสูญเสียมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้
ทีนี้พอเด็กอายุสิบสี่คนนี้
เห็นตำรวจเตรียมเข้าระงับเหตุปุ๊บ
บอก มอบตัวไม่ได้แล้วต้องสู้ยอมตาย

เพราะว่าปลายสายมีหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ใช่ไหมคะ ครับ
เขาพูดแบบนี้มอบตัวไม่ได้แล้วต้องสู้ต้องยอมตาย

วัดใจแน่ที่พูดออกมาเนี่ยวัดใจ
ก็เลยเอาปืนยาวให้เห็นรู้ว่า

เด็กเลยคว่างปืนลงพื้นค่ะ

แล้วก็ให้สายตรวจสองนายเข้าระงับแบ่งหน้าที่กัน
เพราะไม่รู้ว่าเด็กพกปืนกี่กระบอก

เพราะมันมีเข็มขัดและปลอกกระสุนรอบเอว

แล้วก็เห็นคลิปที่เขามีการซ้อมเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วด้วย
อาวุธและยุทธวิธีที่ร้อยตำรวจเอกทันอมรใช้
ที่มีติดติดอยู่ตัวติดตัวอยู่นะคะอาวุธที่มีณวันนั้นเนี่ย

เป็นอาวุธที่ตำรวจติดตัวไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว

ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีค่ะ
ก็เลยใช้วิธีดันกระจกที่มันแตกอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็เป็นระยะที่เราสามารถเข้าควบคุมตัวได้ครับ
เขาเขาจะมีความรู้สึกว่ายอมยอมเราอะ

เขาเพราะเขาเห็นเห็นปืนเราเห็นเห็นชุดปฏิบัติการของเรา
เขาก็เหมือนว่าไม่ไม่เอาดีกว่าไม่แลกดีกว่า
เขาก็บอกว่า ตอนนี้หน้าร้านเนี่ย
มันมีใครไม่รู้มีเยอะแยะมากมายเลย
จะมายิงเขาเขาพร้อมจะสู้
ถ้าเขาสู้ไม่ได้เขาก็จะใช้วิธีการของเขาเองอะไรอย่างนี้

มันมันเป็นยุทธวิธีในการเคลื่อนที่นะครับเข้าไปยังจุด เกิดเหตุนะครับ
เข้าไปหาคนร้ายเนี่ยเราไม่ใช่เราจะเดินหิ้วปืนเข้าไป

คือมันจะมีช่วงที่ตำรวจพังกระจกเข้าไปใช่ไหม

คุณแซคนัทวินถามตำรวจชุดที่ไปเนี่ยถึงตัวของคนก่อเหตุเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงจังหวัดตรงเนี้ย
กระจกเนี่ยมันมีรูอยู่แล้วรูหนึ่ง

มันมีรูอยู่รูนึงประมาณสักลูกมะพร้าว

อันนี้เราดูกล้องเนี่ยจากกล้องวงจรปิดในร้านออกไปข้างนอกใช่ไหม

แต่ตำรวจบอกไอ้กระจกจากข้างนอกมองมาข้างในเนี่ย

มันไม่ชัดเท่ากับข้างในมองออกไปข้างนอก

ก็คือสิบตำรวจโทกรศรีพรม
และสิบตำรวจโทนันทนัทสุธรรม
ทั้งสองนายบอกว่าได้รับแจ้งจากทาง

ให้ระดมกำลังพร้อมอาวุธครบมือ

ตอนนั้นก็ไปกับเพื่อนตำรวจอีกสองนาย
คือสิบตำรวจโทเจษฎากรปฐุมทอง
และสิบตำรวจตรีวรพลเครือพันธ์

เนื่องจากไปช่วยคุ้มกันอยู่อีกด้านหนึ่ง
นี่นะครับสองนายเราก็ทำชื่อไว้ให้หมดแล้วนะฮะ

กตตรของสนสำราญราชวันนี้
ได้มอบของบำรุงขวัญ

ตำรวจนะฮะที่เป็นที่พึ่ง

รวมทั้งหมดสี่นายนะครับ
ตำรวจโทกรเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเมื่อวานนี้พอไปถึงที่เกิดเหตุ
คือห้างสยามพารากร
ก็เข้ารายงานตัวกับภูมิกับการสอนอปทุมวันเจ้าของพื้นที่
และได้รับคำสั่งให้จัดทีมค้นหาคนร้าย

รวมทั้งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในห้างออกมา
ซึ่งก็ได้ดำเนินการตามยุทธวิธี
โดยชุดของชุดนี้สอนอสำราญราชชุดนี้
เข้าไปกันทั้งหมดเนี่ยสี่นาย

แล้วได้รับแจ้งจากรอปภของห้าง
ว่าเจอคนร้ายอยู่ที่ชั้นสาม
แต่ยังไม่รู้ว่าจุดไหนของชั้นสาม
รู้แค่ว่าอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์

ตำรวจโทกรและสิบตำรวจโทนันทนัท
ก็เจอตำรวจยศร้อยเอกจากสนปทุมวัน

ยืนคุ้มกันอยู่ที่ตรงจุดเกิดเหตุ
ก็เลยให้สิบตำรวจโทเจษฎากร

จากนั้น ทางทั้งคู่นะฮะ
ได้เข้าไปหาร้อยเอกทันอมร

ตอนนั้นทางผู้กองธนมรเป็นคนสั่งการในที่เกิดเหตุ โดยพยายาม
เกลี้ยกล่อมแล้วก็บอกให้คนร้ายเนี่ยยกมือขึ้นแล้วให้เดินถอยหลังมา
ก่อนจะตัดสินใจทุบกระจกเข้าไปข้างใน แล้วก็ได้สั่งการให้ ทาง
ตำรวจที่มาช่วยเนี่ยนะฮะเข้าไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ โดยทางทั้งสอง
ท่านก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่ด้านในร้านด้วยตอนนั้นยอมรับว่าไม่
รู้เลยว่าคนก่อเหตุเป็นเด็กอายุแค่สิบสี่ปีค่ะเพราะลักษณะดูจากภาย
นอกเนี่ยมันเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งอืมคือตอนนั้นในกล้องวงจรปิดอันนี้
คือยังไม่มีใครรู้นะว่าคือเด็กสิบสี่ เนี่ยฮะ ลักษณะดูภายนอกตำรวจบอก ค่ะ
ก็เหมือนกับคนโตแล้วอะนะ แล้วใส่ชุดอะไรด้วยผมยาวด้วย มันดูไม่ออกไงคะ
ใช่ไหมเห็นแค่รูปลักษณ์อย่างเดียวตอนที่จับได้เด็กก็ลักษณะเหมือน
พูดไปเรื่อยนะฮะ จับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรบ้าง เมื่อถามว่า
กลัวไหมตอนที่ไประงับเหตุตอนนั้นนะสิบตำรวจโทกรยอมรับว่า
มันก็กลัวอยู่เพราะไม่รู้ว่าในห้องนั้นยังมีตัวประกันอยู่
อีกไหมหรือว่าคนร้ายอาจจะลุกขึ้นมายิงซ้ำหรือเปล่า แต่ก็
ต้องรีบเข้าไปถึงตัวคนก่อเหตุให้เร็วที่สุดก่อน ค่ะ ก็บอกเขาว่าใจเย็นใจเย็นครับก็แค่นั้น เขาเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ ไม่นะครับเขานิ่ง เงียบไม่ได้พูดอะไร ไม่ครับ เขา มีขัดขืนต่อสู้ไหม
เขาเหมือน ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าทำไมเขาถึงก็นิ่งครับเขาพอจับล็อกกุญแจมือเขาก็ไม่ไม่มีอะไร
เหมือนเหม่อไหมเหม่อไหมพี่
ล้ายเหม่อลอยครับผมว่า มัน
ไม่รู้ว่าเป็นมือลอยหรือว่าเขาตั้งใจอันนี้ผมไม่รู้
ส่วนทางด้านของสิบตำรวจโทนันทนัทนะคะก็ ไม่ค่อยได้พูด
เท่าไหร่ก็อาจจะเขินกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็จะ
เป็นสิบตำรวจโทกรเนี่ยที่เป็นคนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซะส่วนใหญ่
แต่ตำรวจเนี่ยอยากจะฝากประชาชนนะคะว่า
แม้ว่าช่วงนี้มันจะมีข่าวคราวเรื่องวงการตำรวจออกมาค่อนข้างเยอะ
ที่ก็เป็นข่าวที่ไม่น่าฟังเท่าไหร่
แต่เขาก็อยากจะยืนยันว่าตำรวจดียังมีอีกเยอะจริงนะ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความชอบทำและสุจริต
ตำรวจไม่ดีที่มีภาพลักษณ์ออกไปเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่ง

ซึ่งตำรวจถูกฝึกมาเพื่อให้รับใช้ประชาชนและปราบปรามผู้กระทำความผิดอยู่แล้ว
ก็ขอขอบคุณสังคมด้วยที่ยังมีเสียงชื่นชมตำรวจ
และยังอยากขอบคุณแทนเพื่อนโดยเฉพาะตำรวจยศน้อย
ที่ก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
อย่างน้อยก็สี่นายนี้เขาฝากเอาไว้

ทำให้พวกเขามีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนคล้ายๆพี่ๆครับก็มีความกลัวหน่อยๆ
แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เราไม่ทำก็อย่างที่พี่เขาบอกก็ไม่มีใครจะทำแล้ว

คือไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะ
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์

อย่างเหตุการณ์เมื่อวานนี้ในภาคของประชาชนเนี่ย

ภาคของเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วว่าเขาต้องปฏิบัติการยังไงเนี่ย